คุณผู้ชมว่าเราควรเพิ่มโทษสำหรับคนที่เมายาเสพติดคลั่งยาเสพติด
หอนยาเสพติดแล้วก่อเหตุได้หรือยังคะผู้ชายคนนี้ดมกาว
เมากาวมาเลยนะคะแล้วก็ดมกาวอยู่ใกล้ใกล้กับโรงเรียน
คว้ามีดพระมาแล้วก็ปีนข้ามรั้วโรงเรียน
บังเอิญหันไปเห็นเด็กผู้ชายวัยเก้าขวบนะคะน้องอยู่ปสามนั่งเล่นอยู่ ตรงเข้าไปแล้วเอามีดฟันหัวน้องเลยนะคะแล้วฟันลึกมากคือกระ
กเปิดนะคะน้องนี่คือสมองบวมเลือดข้างในสมองอะค่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะคะ เหตุการณ์นี้อุกอาจมากจริงๆค่ะ โอ้โห
ตำรวจสพหนองย่าไซได้รับแจ้งเหตุว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อเช้า เด็กนักเรียนปสามของโรงเรียนแห่งหนึ่ง
อำเภอหนองย่าไซสุพรรณบุรีเนี่ยถูกคนร้ายเอามีดฟันหัวเป็นแผลยาวลึก
กระโหลกร้าวเลือดคั่ง ลงพื้นที่ถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่อยู่แล้วนะคะเพราะว่าคุณครูรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
ตอนแรกไปโรงพยาบาลหนองย่าไซแล้วต้องรีบส่งตัว
เพื่อไปผ่าตัดสมองที่โรงพยาบาลเจ้าพระยายมราชที่อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
เบื้องต้นเขาบอกว่าน้องขอคุณครูลงจากห้องเรียนมาเข้าห้องน้ำ
ครับแล้วก็นั่งเล่นอยู่ที่เครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง
ข้างกำแพงรั้วโรงเรียนคนร้ายปีนข้ามกำแพงมาเจอน้องพอดีอะค่ะ
ไม่พูดอะไรกับน้องสักคำแต่เดินมาเงื้อมีดแล้วฟันหัวน้องเลยนะคะ
ตำรวจเร่งระดมติดตามตัวคนร้ายจับได้ทันควันเหมือนกัน
นายอาทิตย์ภูคังวัยสี่สิบห้าปีค่ะเสื้อสีขาวเนี่ยค่ะ
หลบอยู่ในบ้านพักที่อยู่ห่างจากโรงเรียนไม่มากได้อาวุธสังหาร
ขออภัยได้อาวุธก่อเหตุมาด้วยนะคะเป็นมีดพระยาวหนึ่งฟุต
วางอยู่บนเขียงที่ครัวข้างบ้าน อาทิตย์สารภาพนะคะบอกว่า
ผมดมกาวมา แล้วก็หยิบมีดในบ้าน ออกเดิน ปีนรั้วเข้าไปฟันเด็ก
ตำรวจถามฟันเขาทำไมอะ อ๋อผมเมา แค่นี้สั้นเลยค่ะ
เบื้องต้นนายอาทิตย์คนนี้มีประวัติถูกจับข้อหาเสพยาเสพติดด้วยนะคะ
แต่ตำรวจนำตัวไปตรวจปัสสาวะแล้วไม่พบสารเสพติดแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
และพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ ทีมข่าวได้คุยกับคุณตานพรัตน์นะคะ
ของเด็กบอกว่าหลานสอบเสร็จแล้วก็เลยขอครูมาเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้อาการคือสาหัสเลยเพราะว่าคุณหมอรอผ่าตัดให้เร็วที่สุด
เพราะเหมือนว่าจะมีกระดูกในกระโหลกมันฝังเข้าไปในสมอง
ถ้าผ่าออกมาแล้วสมองไม่บวมก็จะสามารถปิดกระโหลกได้
ถามว่าคุณตารู้จักกับคนก่อเหตุไหมตาบอกรู้จัก
เพราะเป็นคนบ้านเดียวกันแต่ไม่ค่อยจะอยู่บ้านหรอกตาคนนี้นายคนนี้
ตาบอกผู้ชายคนนี้เคยอารวาสอยู่หลายครั้งแล้วตาเสียใจจนพูดไม่ออกเลย
อยากฝากตำรวจสั้นๆไม่ต้องให้เขาออกมาอยู่ในสังคมอีกได้ไหม น้องเขาก็จะง่วงนอนเขาก็จ้องจะหลับอะครับ เขาซึม
กระโหลกน่าจะกระโหลกร้าวครับเพราะว่าเห็นลูกผมบอกว่า เศษกระโหลกจะไปฝังสมองเขาจะผ่าตัดเอาเศษกระโหลกออกครับมันน่าจะเมากาวหรือเมาอะไรมันนี่แหละเพราะว่ามันเคยมีประวัติอยู่
รู้จักครับมันคนบ้านเดียวกันแหละแต่มันไม่ค่อยได้อยู่บ้านหรอก
มันมามันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนหรอกแต่มันเคยอารวาสแบบนี้หลายทีแล้วล่ะ
แล้วตอนนี้เราเรารู้สึกยังไงบ้างครับที่หลานอยู่ในโรง
เสียใจครับไม่อยากให้ออกมาอยู่ในสังคมแบบนี้อีก
เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มาก่อเหตุกับคนอื่นอีก
เพราะว่ามันเคยเคยมีประวัติแบบนี้มาหลายทีแล้ว
เมืองต้นนะคะเขาบอกว่าชาวบ้านตอนนี้หวาดกลัวไปหมดเลยค่ะ
ไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้จะออกมาอีกไหมเพราะก็เคยมีประวัติโดนจับแล้ว
ด้านนายปรีชาภูคังอดีตผู้ใหญ่บ้านก็บอกนะคะว่า
ตอนที่นายอาทิตย์ปีนรั้วข้ามมามีเด็กคนอื่นอยู่ด้วยนะ
แต่เหมือนกับว่าเด็กคนอื่นหันหน้าไปทางนั้นพอดีแล้วเห็นคนปีนข้ามรั้วถือมีดมา
เด็กเขาวิ่งหนีเพราะเอิญน้องคนนี้โชคร้ายคือนั่งหันหลัง
แล้วไม่เห็นก็เลยไม่ได้ลุกวิ่งหนีแล้วก็เลยโดนฟันเข้าไปค่ะ
พอน้องโดนฟันเสร็จปุ๊บเนี่ยน้องก็ร้องไห้จ้าเลยนะคะ
แล้วรีบวิ่งไปหาคุณครูบอกคุณครูเจ็บช่วยด้วย
ส่วนคนร้ายเนี่ยเดินเข้าไปโรงเรียนต่อนะ
เดินเข้าไปต่อเสร็จไปเจอครูกับพานโรง
ก็เลยวิ่งปีนรั้วหนีกลับออกไปทางเดิมค่ะ
ที่เห็นมีดแล้วมันก็วิ่งหนีแต่เด็กคนนี้บังเอิญมันนั่งอยู่ มันก็เลยฟัน ครับฟันแล้วเด็กก็ร้องไห้วิ่งไปหาครูอย่างเดียวเลย ครับ ครับผม อืม อืม คือประตูโรงเรียนเราก็ปิดมิดชิดอยู่แล้ว แต่เขา ครับ
เขาข้ามตรงนี้เลยใช่ไหมข้ามรั้วครับฟันเสร็จแล้ว
คนร้ายมันก็กลับทางเดิม
เมืองต้นตำรวจเตรียมส่งตัวนายอาทิตย์
ฝากขังต่อที่เรือนจำจังหวัดสุพรรณบุรีพรุ่งนี้แล้วนะคะ